ว่าแล้วค่ะคุณผู้ชมที่งานของดิฉันนะคะ เจอณเดชน์ก็ต้องถามแล้วค่ะ
ถามหลายเรื่องราวมากโดยเฉพาะเรื่องความรักค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวลือว่าณเดชน์เนี่ยคือซื้อแหวนมั่นให้ยายา

ใช่น้องยายาโชว์แบบนี้นะคะรวมไปถึงหลายเรื่องราวซื้อที่ดงที่ดินอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าที่ลือหนักไปกว่านั้นค่ะที่เขาบอกว่าซุปตาวิกน้อยสีซุ่มหาเลิกแต่ง
คือณเดชน์บอกเลยนะคะว่าโอ้พี่ยังไม่ใช่ผมหรอกนะครับ
ส่วนหลายคนโฟกัสเรื่องแหวนของน้องยายาเนี่ยค่ะ
ณเดชน์บอกว่าจริงแล้วก็คือเป็นของน้องเขานี่แหละค่ะแหวนวงนี้ที่วงให้ดูคุณผู้ชม
แต่ถามว่าเคยซื้อให้ไหมอ่าณเดชน์ก็บอกว่าแหมพี่คนคบกันก็ต้องซื้อให้
แต่เรื่องอนาคตนะคะคือณเดชน์ก็พูดชัดนะว่าก็น้องยายานี่แหละเร็วนี้ด้วย
ส่วนถามว่าถ้าไม่ใช่ณเดชนยายาจะใช่คู่หมากคิมหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวเยอะเหมือนกัน

ล่าสุดนะคะงานวันเกิดคิมเบอร์รี่เขามีสองคู่ชูชื่อนะ
แล้วหลายคนเข้าไปแซวว่าระหว่างณเดชน์ยายากับคิมเบอร์รี่กับหมาก
คู่ไหนจะไปก่อนกันหมายถึงแต่งงานก่อนกัน
นะคะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเขาโบ้ยบอกว่าน่าจะหมากคิมนี่แหละ
รวมไปถึงเรือนหอนะคะที่บอกว่าไปซื้อที่ที่เขาใหญ่เกือบร้อยล้านเนี่ย
ฟังสัมภาษณ์นี้รับรองว่าหวานจี๊ดถึงใจเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็เจอกันเรื่อยๆครับถ่ายละครด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม

ก็ เขาเขาอยากทำอะไรเขาอยากลงอะไร

ว่าเขาแบบแฮปปี้ลงอะไรอย่างนี้
เราก็เออก็เซ็กซี่จริงแหละ

โอ้โหนะ ฮะ ยังไม่ได้ซื้อให้ใช่ไหมคะ

ยังยัง เห็นว่าไปซื้อที่ดินที่เขาใหญ่นะคะ อ๋อ

ไปซื้อไว้แต่ว่าอนาคตก็ยังไม่รู้ว่ายังไง

คู่แรก ๆ ในรุ่นเลยที่ที่จะแต่ง
แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาตัดสินใจกันยังไง

ไม่แน่อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ไม่แน่นะอาจจะเป็นคู่ต่อไป แต่เราก็จะได้ยินคำว่า อ๋อ อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าณเดชน์คือคือมีคำ